คุณผู้ชมมาโอ๊ยโทรศัพท์เกือบล่วงไง

ถ้าร่วงตกลงไปนะตกพื้นไม่เท่าไหร่
ถ้าตกคลองเนี่ยต้องงมหากันซะหน่อย

นั่นสิฮะเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเหมือนกัน
แต่กู้ภัยสามารถงมได้คุณผู้ชมฮะ
ที่มีคนทำโทรศัพท์ตกน้ำตกท่าไปคุณ
เป็นผู้หญิงนะดีใจสุดเมื่อกู้ภัยงมโทรศัพท์ขึ้นมาให้ได้นะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธศาสตร์อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
รีบเลยมาที่จุดเกิดเหตุหลังได้รับแจ้งว่ามีของสำคัญตกน้ำค่ะ
แน่ของสำคัญที่ว่าคือโทรศัพท์มือถือครับ
นี่ชุดประดาน้ำเข้ามาเลยยังสะพานสิริบุรพา
ซึ่งเป็นสะพานข้ามคลองแม่น้ำประแสหลังได้รับแจ้งนะครับ
นักประดาน้ำมาถึงเตรียมตัวเสร็จก็ลงน้ำแม่ดำอยู่ได้ไม่นาน
นี่เราวงกลมให้แล้วว่าเขาก็โผล่ขึ้นมานะ
ตกอยู่ในซอกหินความลึกประมาณหกเมตรนะครับ
แถมมีวัชพืชเศษปูนเป็นอุปสรรคในการค้นหา
นี่แต่พี่นักประดาน้ำไม่ย่อท้อค้นหากันจนเจอนะครับ
ทีนี้ครับคนที่ทำมือถือตกนะก็คือคุณป้ากระหนกวันศรีเบนจรัสนะ
คุณป้าให้ข้อมูลบอกว่าแหมป้าเองเนี่ยก็เอาไม้กวาดเนี่ยมาล้างในคลอง นี่ป้าเอาไม้กวาดมาล้างในคลอง
จังหวะป้าก้มเงยเอ้ามือถือที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อพลวดลงไปเลย

จากนั้นป้าเองก็ลงไปงมเองไม่ได้นะ
ก็เลยขอกู้ภัยให้มาช่วยกู้ภัยมาลงงมแป๊บเดียวเอง
รู้สึกก็เจอเลยนะฮะป้ารู้สึกประทับใจมากนะฮะ
เพราะว่าแม้จะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่กู้ภัยก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
เอาโทรศัพท์เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อกันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตแล้ว

ยาวๆอะนะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้กวาดเนี่ยไปล้างน้ำคลอง

มาณหกเมตรครับ

แล้วก็อุปสรรคมีพวกปูนที่พังลงไปครับ

ซึ่งโทรศัพท์มันอยู่ในหินครับ

โอ้โหสุดท้ายก็เจอนะฮะ

พี่กู้ภัยเอาจริงนะยอมใจนะหนาวด้วยนะ
นะอากาศอะเออนะคะ